ดราม่าสาวจีนที่เขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็รีวิวนะครับบอกว่าพอมาถึงเนี่ย
มีรถนำขบวนให้ด้วยจ่ายเงินเพิ่มก็สามารถซื้อความสะดวกอำนวยความสบายได้
ดูคลิปเหตุการณ์นี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจำกันได้เอาคลิปมาได้เลยฮะ
เนี่ยคลิปนี้ที่เธอบอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะโอ้โหเวอร์มากเลย
ฉันมากับแม่จะไปเที่ยวพัทยา ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะจองรถยังไงดี
แล้วก็มีการเสนอว่าถ้าต้องการความสะดวก
มีคนขับรถนำขบวนจะได้ไม่ต้องเจอรถติดจ่ายเงินเพิ่มได้นะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ย หกพัน เก๋งเนี่ย
มีรถตำรวจขับนำขบวนตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อ
พอมาถึงสนามบินเฮ้ยเอ้านี่มันสะดวกสบายจริงฮะ
เหมือนกับเปิดช่องพิเศษให้มีคนช่วยยกกระเป๋าดูแลกระเป๋าออกมา
มีรถแล้วเหมือนติดตราของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยรถเก๋งเนี่ย

แล้วแต่งตัวคล้ายกับตำรวจด้วยเนี่ย อุ้ยสอง
มารอรับเนี่ยหลังจากนั้นเธอให้ทิพย์ไปสองร้อย
เธอได้น้ำดื่มหนึ่งขวดขึ้นบนรถแล้วก็มีรถวิ่งนำหน้าให้จริงนะ
แป๊บเดียวตัดภาพไปถึงโรงแรมที่พัทยาเป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง
เหตุการณ์นี้แหละครับดราม่าสนั่นเลย
เมื่อวานนี้เนี่ย มีความคืบหน้าคือโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงบอกว่าพบตรสั่งตรวจสอบโดยด่วนแล้ว
และต่อมาโคศกของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ชี้แจงเหมือนกันว่า
ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็สั่งให้ตรวจสอบแล้ว
ก็รู้แล้วว่าหนึ่งในคนที่อยู่ในคลิปนั้นเป็นตำรวจสังกัดหน่วยงานท่องเที่ยวจริง
ล่าสุดครับวันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผบตรสั่งให้ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
เพราะบุคคลที่ปรากฏในคลิปมีความคืบหน้าว่าเป็นตำรวจสามนาย
อันนี้ยืนยันแล้วตำรวจที่ไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิคือ
ร้อยตำรวจเอก สมพลพินโยสโมสรตำแหน่งเป็นรองสารวัตรกองกำกับการ
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง
ส่วนอีกสองนายที่รอด้านนอกคือสิบตำรวจเอกธนกรนุกูลธนกิจ
และสิบตำรวจเอกธนวัฒน์ศรีมะขจรบุญสังกัดกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ
พบตรสั่งให้ตรวจสอบทุกประเด็นว่าใครสั่งการ
รถที่ใช้นำขบวนนำรถหลวงมาใช้หรือเปล่า

และให้ตรวจสอบย้อนหลังด้วยฮะว่าเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหม
ทำเป็นขบวนการหรือไม่ให้ตรวจสอบทุกข้อสงสัย
สังคมตั้งคำถามให้เกิดความกระจ่าง
ทั้งสองหน่วยงานก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริงแล้วนะครับ
ทั้งหน่วยงานของกองบังคับการตำรวจจราจร
แล้วก็หน่วยงานกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง
และย้ายตำรวจสามนายเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการ
อยู่ระหว่างการพิจารณารอดูผลการสอบ
และถ้าพบว่าผิดก็จะถูกพิจารณาลงโทษด้วยตามขั้นตอนนะครับ
ในขณะที่มีการสั่งสอบย้อนขึ้นไปด้วยครับ
ตั้งแต่นั่นนะฮะหัวหน้าลำดับขั้นสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเลยนะครับ
สารวัตรรองผู้กำกับการผู้กำกับการ ผู้บังคับบัญชาทุกสายงาน
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรมีการป้องปรามหรือไม่
และให้เจร ตำรวจ เรียก สามนาย ที่ปรากฏในคลิปมา สอบสวน ทางวินัย เพิ่มเติมด้วย 咱就是说， 本来以为 警察叔叔 就是带我们走一下机场，结果办资料的 时候， 他裤衩把门。
อาจจะผิดทั้งทางวินัยและอาญาถ้าตรวจสอบและพบว่าผิดจริงนะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอผลการสอบและฟังคำชี้แจงด้วย
นอกจากนี้วันนี้ครับที่กองบังคับการตำรวจ จราจร ผู้ บังคับการตำรวจ จราจร 铁子马上就能看到 我这个景致 和景魔子。
เรียกตำรวจนำขบวนในคลิปมาชี้แจง
เทรเซอร์สีขาวทะเบียนหนึ่งขอไข่
พสำเภาแปดห้ากทมเป็นคันที่ปรากฏในคลิปคันนี้นะครับ
คันนี้ไม่มีตราสัญลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายรถมอเตอร์ไซค์ส่วนบุคคล
มีการติดสัญญาณไซเรนไฟวับวาบไว้ที่รถ
แล้วก็เจอถุงมือเจอผ้าคลุมหัวสีดำวางอยู่ด้านหน้าคอนโซลรถนะครับ
มีรายงานว่ามีการเรียกผู้บังคับบัญชาตำรวจจราจรทั้งสองนายให้มาชี้แจงด้วย
อันนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดรอผลการสอบก่อนว่าจะเป็นอย่างไร
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมือง
เดี๋ยวอันนี้เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็ด้วยเหรอคะ?
คือจริงคุณชูวิทย์โพสต์ไว้หลายประเด็น
มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับข่าวดังที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้

แล้วก็มีพูดมาถึงเกี่ยวกับทุนจีนสีเทา
ข้อความตรงจุดนี้ครับคือ
จีนเทาเนี่ยมาหากินในไทยไม่ดูตาม้าตาเรือ
นี่นะคิดว่าอัวมีเงินทำได้ทุกอย่าง
ทีเด็ดคงเข็ดไปสักพักรอจังหวะ return เวอร์ชันสอง จะมีจังหวะ return อีกเหรอเนี่ย และนอกจากนี้นะครับดูฮะข้อความข้างล่าง อืม
แม้แต่จีนออกจากสนามบินยังมีรถตำรวจนำให้เป็นเรื่องเสียหน้า
เรื่องนี้เคยแฉรู้กันมานานแล้ว
พอเรื่องเงียบก็เอาอีกหากินกันไป
เพราะเงินเดือนตำรวจคงไม่พอให้เมียใช้
อ้างอิงจากข้อความโพสต์ของคุณเฟซของคุณชูวิทย์จาก Facebook นะครับ
เอ๊ะ เรื่องนี้เคยแฉรู้กันมานานแล้ว

ตอนนี้ทางผู้บังคับบัญชาและหมวกใหญ่สุดของตำรวจคือ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านทราบเรื่องและสั่งให้ตรวจสอบแล้ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงมีความชัดเจน

เมื่อกี้เรื่องของคุณคิงเนี่ยเป็นเรื่องดราม่านะคะ